มีท่าทีที่ชัดเจนต่อสถานการณ์ในรัฐยักษ์ไข่
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นานาชาติคลายความกังวล
หรือว่ายุติเคลือบแคลงในรัฐบาลพม่า
จากคำพูดของนางซูจีในวันนี้
เต็มไปด้วยข้อสังเกตมากมาย
เมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่ประชาคมโลกรับรู้
โดยคำพูดแรกนะครับที่เชื่อว่าน่าจะมีความหมายสำคัญที่สุด
ก็คือที่นางซูจีพูดอย่างตรงไปตรงมาครับว่า
พม่าไม่กลัวการตรวจสอบจากนานาชาติ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะถูกตั้งข้อสังเกตมากมายนะครับ
โดยเฉพาะการนำไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่ออกมา
ระหว่างที่รัฐบาลพม่าพาสื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ในรัฐยักษ์ไข่
ซึ่งก็มีสื่อต่างชาติตั้งข้อสังเกต
ถึงข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกันเอง

กับสิ่งที่รัฐบาลพม่าให้ข้อมูล

รัฐบาลพม่าก็ปิดกั้นการเข้าถึงพื้นที่ในรัฐยักษ์ไข่
โดยเฉพาะกับหน่วยงานนานาชาติ
ไม่ว่าจะเป็นในด้านความช่วยเหลือ
หรือว่าการเข้าไปสอบสวนข้อเท็จจริง

พยายามส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
แต่รัฐบาลพม่าไม่ยอมให้วีซ่าเข้าประเทศ
ซึ่งการที่นางซูจีออกมากล่าวในวันนี้
ทำให้นายมาซูกิการุสแมน
ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานค้นหาข้อเท็จจริง

ซึ่งเป็นทีมงานที่ได้รับการสนับสนุน
จากองค์การสหประชาชาติ
เรียกร้องให้พม่าเปิดทางตามที่นางซูจีได้กล่าวไว้ครับ I take this occasion to reiterate our request to the government of Myanmar for cooperation, most importantly by granting
To the country. ส่วนคำกล่าวของนางซูจีอีกประโยคหนึ่งนะครับ

ปฏิบัติการกวาดล้างตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ประเด็นนี้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับ

รายงานของผู้สื่อข่าวแล้วก็หน่วยงานนานาชาติ
ยังมีการระบุถึงความไม่สงบที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
ที่เกิดขึ้นอยู่ในรัฐยักษ์ไข่
แม้จะไม่อาจระบุได้ว่าเป็นฝีมือของใครนะครับ
แต่การที่ยังมีชาวโรฮิงญาอพยพ
ข้ามไปยังบังกลาเทศในจำนวนที่มากถึงราว

ก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่า
ความไม่สงบนั้นยังคงดำเนินอยู่
ซึ่งภาพจากดาวเทียมที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เป็นภาพเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา

ว่ายังมีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่พม่าอยู่หรือไม่
แต่สิ่งที่เห็นก็สะท้อนถึงความสูญเสียมหาศาล
นี่ก็นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตนะครับ
จากสิ่งที่นางซูจีพูดอีกข้อหนึ่งในวันนี้ว่า
คนมุสลิมส่วนมากยังอยู่ในรัฐยะไข่
ซึ่งจากรายงานเมื่อสักครู่ก็ได้ฟังสิ่งที่เธอพูดแล้วว่า
มีคนมุสลิมในรัฐยาไข่มากถึงกว่าครึ่งหนึ่ง
ที่ไม่ได้อบพยพเหมือนกับชาวโรฮิงญา
คำพูดนี้ก็ตามมาด้วยข้อสังเกตนะครับ

ไม่ได้มีชาวโรฮิงญาเท่านั้นที่เป็นคนมุสลิมในรัฐยะไข่
แต่ยังมีคนมุสลิมที่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์อื่นเช่นชาวกามัน
ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ได้รับการรับรองสถานะพลเมือง
และถึงแม้จะมีคนมุสลิมเกินครึ่งไม่ได้อพยพจริง
ก็ตั้งข้อสังเกตจากคำพูดนี้ว่า
เป็นการสะท้อนด้วยตัวเองนะครับว่า
มีคนมุสลิมมากถึงราวครึ่งหนึ่งในรัฐยะไข่
อพยพออกไปแล้วครับ She is really sort of grasping at straws here. When she when she says that, you know, fifty percent of the uh, Muslim villages
In Rakhine State. Well, I mean, what are we talking about? fifty percent are gone. fifty percent are burnt out. You know, in any school I went to, fifty percent is a failing grade. That, that's not something you pass on. ในวันนี้นางซูจียังพูดด้วยนะครับว่า

เข้าถึงการศึกษาและก็บริการสาธารณสุข

มากไม่แพ้กันในประเด็นนี้นะครับ
โดยบางส่วนได้หยิบยกเนื้อหาในรายงานสรุป
จากคณะกรรมการที่ปรึกษาในรัฐยักษ์ไข่

เป็นประธานมาหักล้างคำพูดของเธอเอง
ซึ่งเนื้อหาส่วนหนึ่งของรายงาน

มีการจำกัดการเข้าถึงการศึกษา

โดยเฉพาะกับชุมชนมุสลิม
ในพื้นที่ที่มีชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่
แล้วก็คำพูดสุดท้ายของนางซูจี

พร้อมพิสูจน์สถานะของคนที่อพยพ

ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามนะครับ
โดยเฉพาะคำถามถึงการพิสูจน์สถานะว่า

เพราะว่าชาวโรฮิงญาที่หนีภัยแทบทั้งหมด

ไม่ได้รับการรับรองสถานะเป็นพลเมืองของพม่า
ซึ่งก็ไม่น่าจะมีเอกสารอยู่แล้ว

ก็ยังมีท่าทีมาจากรัฐมนตรีกลาโหมพม่า
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นโคต้าจากกองทัพ
ระบุในวันนี้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เป็นผลจากการนำเสนอข้อมูลที่ผิดโดยชาวโรฮิงญา

และนิยามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์

ที่มีต่อกลุ่มชาติภัณฑ์ของพม่ามากกว่า
อาจจะอยู่ทางด้านในครัว
มีดังส่วนตรงแหน่งของมัน
พอเลย

ออกมาสักที่จะส่วนการคอนดรีเด็กไทยเจ้าหน้านี้